ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูพื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวงกันหน่อย
ว่ามีพื้นที่รองรับประชาชนที่จะเดินทางไป
ร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าจะสามารถไปพักคอย
หรือว่าไปพักกันที่จุดไหนยังไงได้บ้างนะคะ
ไปดูทางริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประชาชนสามารถอยู่ในพื้นที่ได้นะคะ
ตั้งแต่ท่าช้างผ่านสวนนคราพิรมจนถึงท่าเตียนค่ะ
ลัดเลาะมาทางถนนเชตุพลถึงวงเวียนรอดอ
และทอดยาวมาจนถึงแยกหลักเมือง
บริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองนะคะ
ซึ่งก็จะต่อเนื่องมาทางถนนราชดำเนินใน
จนถึงแยกผ่านพิภพลีลา
ครอบคลุมพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงด้านทิศเหนือ

จนสิ้นสุดที่แยกพระจันทร์ใกล้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยรวมพื้นที่ส่วนนี้นะคะ
สามารถรองรับประชาชนได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
นี่คือส่วนแรกสำหรับการรองรับประชาชนนะคะ
มาดูส่วนที่สองค่ะคุณผู้ชม
เริ่มต้นจากแยกผ่านพิภพลีลา
มุ่งหน้ามาทางสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ไปสิ้นสุดที่บริเวณแยกอรุณอมริน

เริ่มจากแยกผ่านพิภพลีลา
ทอดยาวบนถนนราชดำเนินกลาง
ผ่านแยกคอกวัวอนุสวรีประชาธิปไตย
ต่อเนื่องมาที่แยกผ่านฟ้า
ไปที่สะพานมักขวานรังสรรค์
จนมาสิ้นสุดที่พระรามพระราชวังดุสิต
โดยรวมพื้นที่ส่วนนี้รองรับประชาชนได้ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น คนนะคะ
และวันนี้อย่างที่คุณภาคภูมิได้กล่าวไป

หลวงราชการที่เก้ามีมติเพิ่มพื้นที่อีกสามจุด
ก็คือถนนสนามชัยถนนท้ายวังถนนมหาราช
เป็นการเพิ่มเติมพื้นที่ฝั่งติดกำแพงพระบรมมหาราชวังค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะสามารถรองรับประชาชนได้อีก หนึ่งหมื่นแปดพัน คน
ทำให้การเตรียมพื้นที่ขณะนี้นะคะ
รวมแล้วสามารถรองรับประชาชนได้ทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น คนนะคะ
ก็เดิมที่เราได้ทราบข้อมูลข่าวสาร
จากทางฝ่ายที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่นะครับ

ตั้งแต่เวลาตีห้าของเช้าวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
แต่ว่าปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงเวลานี้ครับท่านผู้ชม
มีประชาชนที่เดินทางมาจับจองพื้นที่
เพื่อที่จะรอร่วมพระพิธี

หลวงราชการที่เก้ากันเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ